เย็นวันนี้จะมีนัดอำลาทีมชาติของสินทวีชัยหาไทยรัตนากุล
ซึ่งสามนักเตะไทยที่ค้าแข้งอยู่ในเจลีกก็จะลงแข่งในเกมนัดนี้ด้วยค่ะ
นักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่นะคะก็ลงฝึกซ้อมวันสุดท้ายที่สนามกีฬาสุพรรณบุรีค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นนัดอำลาทีมชาติของสินทวีชัยฮาไทยรัตนากุล
รักษาประตูของทีมสุพรรณบุรีที่รับใช้ทีมชาติไทยมายาวนานกว่า สิบสี่ ปีค่ะ
โดยการฝึกซ้อมนะคะเขาใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงด้วยกันค่ะ
อนุญาตให้สื่อมวลชนบันทึกภาพการซ้อมประมาณสิบห้านาที
แต่ไม่อนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมการฝึกซ้อมค่ะ
โดยเกมเย็นวันนี้นะคะสินทวีชัยหทัยรัตนากุลค่ะ
ก็จะลงทำหน้าที่เป็นเกมสุดท้ายในนามทีมชาติ
จะสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะมิรวรรณ รายวัชนะคะ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยก็ยืนยันว่า

โดยได้เว้นหมายเลขเสื้อให้ไว้ทั้งสามคน
เกมอุ่นเครื่องที่ชนะฮ่องกงไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ

และชนะทิพย์สงกรสินนะคะ
ซึ่งการจัดทัพนะคะก็คาดว่าสินทวีชัยจะออกสตาร์ทเป็นมือหนึ่ง
ส่วนแนวรับค่ะก็จะมีเฉลิมพงศ์เกิดแก้วนะคะ
แดนกลางค่ะธันบุญเกษารัฐกับทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะคะ
ธีรสินแดงดาก็จะเป็นกองหน้าตัวเป้า
โดยธีรสินแดงดาก็บอกนะคะว่าภูมิใจที่มีชื่อในเกมนัดนี้
และถือเป็นเกียรติที่ได้เล่นในเกมอำลาทีมชาติของสินทวีชัยหทัยรัตนกุลด้วยค่ะ
ก็ดีใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกครั้งที่มีชื่อติดทีมชาติอะไรเงี้ยแล้วก็ครั้งเนี้ยก็ ก็เป็นเกียรติสำหรับตัวผมเหมือนกันที่แบบวันเนี้ยนัดนี้
ก็เป็นนัดอำลา ลาเซฟของพี่ตีอะไรเงี้ยก็ก็ยิ่งยิ่งเป็นเกียรติที่ที่ได้มาเล่นในในเกมนัดนี้เลย สำหรับเกมอำลาทีมชาติของสินทวีชัยหทัยรัตนกุล
ทีมชาติไทยจะเจอกับตรีแดดแอนโตเบโกนะคะ
แข่งขันที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดวันนี้นะคะ
เวลาห้าโมงสามสิบนาทีค่ะ